ต้องเคลียร์ก่อนวันนั้นเนี่ยนะมดดำพูดซะจนแบบว่าเกินเหตุมากเลยทีเดียว
ไปหาว่าลูกสาวฉันเนี่ยไปมีอะไรกับน้องใหม่ดาวิกาได้อย่างไร
วันนั้นผมไม่ได้ยินพี่มดดำพูดนะ ไม่มีใครพูด
ผมได้ยินพี่นะเป็นคนพูดนะแต่มดดำเป็นคนเสี่ยม

จะบ้าเหรอ เลศบ้าเลย

ไม่ได้ พี่ม้าไม่ได้เอ่ย

ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเลยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยฉันเก็บกรรมเอาไว้อยู่ในใจอย่างเดียว
ตอนนี้คุณใหม่ดาวิกาเขาออกมาเคลียร์นะครับว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ไม่ใช่ปัญหาว่ากับพี่ชมพู่ไม่มีอะไรเลย
ที่ผ่านมาโดนข่าวเกาเหลาคนในวงการมาเยอะแยะจนชินแล้วนะครับ
แต่ว่าก็มีการแอบกังวลบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างจะแรงครั้งนี้
นอกจากนี้เจ้าตัวยังบอกนะครับว่าจะมีปัญหากับพี่ชมพู่ได้ยังไง
เนื่องจากวันคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ชมพู่ยังส่งดอกไม้ไปให้เลยแต่ก็ไม่ได้คิดจะเคลียร์อะไรนะครับ
ไม่ใช่ส่งดอกไม้ไปให้เขาเล่นละครกันเก่งมาก

พูดถึงตนในรายการเนี่ยจนคิดว่าชมพู่กับตนเนี่ยมีปัญหากันจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าส่วนตัวเขายังเคารพทั้งสองฝ่ายทั้งสองคนอยู่ดี
เขาไม่รู้สึกอะไรแต่ในใจเขาอาจจะมีด่าบ้าง
ด่าอยู่แล้ว เมื่อวันอาทิตย์ไปทำอะไรที่นครปฐม ด่าเรา
พี่ หนุ่มแต่ง ตัวแบบ โหหลัง วัง จบ ข่าวเลย ไม่ไม่ได้ไป มีคนก็บอกไป เจอคุณที่นครปฐม มา

เอาอย่างนี้ดีกว่า

อย่าไปคิดอะไรมากมายต่างนานาเลย
วันนี้คลื่นรบกวนหน้าสามสิบห้าเขาก็บอกเลยฮะ

ผ่านร้อนผ่านหนาวกับข่าวเฉามาเยอะ
ชมพู่อารยาบอกเลยว่า
ถ้าอยากได้ดราม่าจากชมชม
คงไม่มีให้หรอกค่ะจบดราม่าสตอเบอรี่ณ
อย่าจบสิเดี๋ยวมันไม่สนุกมันต้องให้จบสิ

อ้าว ก็นี่ไงมันจะไม่มันจะไม่จบก็ตรงเนี้ยแหละ เออเอ้าข่าวต่อไป มาคิม อะไร เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ แล้วสรุปเขายังไงเขา

ไม่รู้หรอก เรื่องโฆษณาปาดกันเหรอ เหรอ ทำไมปาดโฆษณากันเหรอ เหรอ

งหน้าคนไหนแต่งคนนี้ก็จะอีกไม่รู้เราไม่ได้หมายถึงเออ
ดาวกับนั่นนะ อ้วมนั่นไง เอาอีกแล้วมาเอาอีกแล้ว เขา บอกว่าแบ่งแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายด้วยเหรอ ไปถามมียอดไหม ไม่รู้ผมไม่เกี่ยวข้องอะไร ทั้งสิ้นนี่ไงนี่ไง สงครามเทวดา อ่าเขามีการหนังหนังหนัง โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แล้วยังไง หนังเหรอ

นี่ไงชมพู่ปัดเหน็บไข่สตอเบอรี่
เอาที่สบายใจใครอยากมโนก็มโนไปนี่